ท่านผู้ชมครับเรื่องของสลากออนไลน์นะฮะมีเรื่องให้พูดถึงยังไม่จบนะครับ
มีกรณีแรกเนี่ยเริ่มจากคุณนวัดอิสระไกรศีล ใช่ค่ะ
บอกว่าจ้างมิสแกรนด์ให้มามอบรางวัลในงานแล้วก็ไม่มา

คุณนวัดก็เลยออกมาบอกจะฟ้องเรื่องอะไรจะไปได้ยังไง
ก็ตอนไปครั้งแรกสุดเนี่ยพบว่าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่ชื่อเอกอะ ค่ะ
ไปไล่ตรวจสอบตอนหลังเอ้าถูกทิพย์ถูกสลากทิพย์
ไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงตอนหลังก็ไม่ส่งให้ไง
ไม่งั้นจะเข้ากระบวนการแบบไปจัดฉากกับเขาด้วย

แต่มีคนถูกจริงนะเพียงแต่ว่าคนถูกจริงเขาไม่อยากปรากฏตัว
ก็เลยไปหาคนอื่นเนี่ยเหมือนกับเป็นสมอ้างแทนเพื่อให้ดูว่า
เฮ้ยเรามีไม่งั้นมันไม่มีคอนเทนต์
ว่าเรามีคนถูกจริงนะคนจะได้มาซื้อกับเรา

ถูกต้องแต่คนก็ถามต่อว่าเอ้า
แล้วทางเจ้าของร้านเพชรชื่อดังอะ
ที่ถูกยี่สิบสี่ล้านอะอันนั้นถูกจริงหรือถูกปลอม

แล้วทางร้านเพชรเขาบอกเขาแบ่งให้พระเอกดังชื่อบิ๊กเอ็มอีก
เนี่ยมันมันถามมาต่อเนื่องเรื่อย
ล่าสุดเนี่ยอันนี้บิ๊กเอ็มนะนี่บิ๊กเอ็มนะครับ
วันนี้เนี่ยทางซีโอวีเนี่ยออกมาบอกว่า
กรณีนี้นะเจ้าของร้านเพชรยืนยันว่าถูกจริง
แล้วเจ้าของร้านเพชรกับบิ๊กเอ็มเขาไปตกลงกันเอง
เจ้าของร้านเพชรเขาจะไปอะไรกับบิ๊กเอ็มเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้

เอาขอดูภาพเมื่อสักครู่นี้หน่อยกับคุณน็อตกองสลากพลัสนะฮะ
นี่คุณน็อตกองสลากพลัสนะครับเจ้าของกองสลากพลัสนะครับ

คุณน็อตบอกภาพนี้เนี่ยนัดเจอกันคุยกันยอมรับว่าคุณน็อตเนี่ยเป็นคนนัด
แต่ก่อนจะเกิดเรื่องสลากทิพย์กรณีของคุณเอกกับคุณนวัดด้วยซ้ำ
แต่การโพสต์ภาพนี้มันกลายเป็นว่าทำให้คุณน็อตเสียหาย

ตรงข้อความนี่บอกอ่านี่เห็นไหม
คลิปเสียงภาพพร้อมหนูพร้อมให้ข้อมูลลุงตู่ค่ะ
ตอนหลังมาบอกลุงตู่อะไรนะขายลูกชิ้น ไม่ใช่หมายถึงลุงตู่นายก ค่ะ

แต่เป็นการเจอกันก่อนมีเรื่องสลากทิพย์

กันวันนั้นเนี่ยคุณน็อตเนี่ยต้องการนัดมาคุยกันเดี๋ยวจะมีอีกเจ้าหนึ่งด้วยเป็นบรรดาผู้ทำสลากออนไลน์ เพื่อจะมาคุยกันว่าเรามาจับมือกันดีกว่า
จะได้ทำให้ตลาดสลากออนไลน์เนี่ย

แต่พอเกิดเรื่องสลากทิพย์ขึ้นมากรณีคุณเอก

มันก็กลายทำให้คนไม่เชื่อมั่นในสลากออนไลน์

มาตรวจสอบเรื่องของการเสียภาษีของ

มีหลักฐานการเสียภาษีอะไรถูกต้องทุกอย่าง
รางวัลที่หนึ่งของเขาเนี่ยลงบันทึกประจำวันทุกครั้ง

ทั้งเรื่องของร้านเพชรชื่อดัง
ที่ถูกรางวัลยี่สิบสี่ล้าน

แต่หลังจากนั้นร้านเพชรกับบิ๊กเอ็มจะไปอะไรกัน

เรื่องไปพาดพิงคุณน็อตกองสลากพลัส
เธอบอกเธอแค่โพสต์ขำ
ลองฟังนะฮะ
เรายินดีให้กับให้ทุกคนตรวจสอบเนาะ
แต่ว่าในการออกสื่ออาจจะไม่ได้

แต่เรามั่นใจว่าเราทำทำ
ปัจจุบันนี้เราทำถูกต้องไม่มีก็คือไม่มีไม่ได้เซ็ตอะไรแล้ว
ก็กราบขอโทษสื่อมวลชนประชาชนรวมถึงผู้เกี่ยวข้องนะคะ
พี่ตุ่นพี่นวัด มิสแกนแล้วก็พี่น็อตด้วยนะคะ
ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ

นี่พี่ตุ๋นนี่หมายถึงอดีตลูกจ้างของเธอที่เธอก็ไปพาดพิงเขาไว้

นี่ฮะคุณน็อตบอกไม่ขำด้วยนะฮะ

แล้วจะฟ้องเอาผิดหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์
กับทางปคบด้วยทางสคบด้วย
ประเด็นหลอกลวงผู้บริโภคให้เข้าใจผิดว่ามีรางวัลที่หนึ่งจริง
แล้วนี่ฮะวันนี้คุณน็อตเอาอันนี้มาถามเลย
งบกำไรขาดทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณน็อตถามว่า
ดูเลยนะสองฝั่งสีแดงกองสลักพลัส
เนี่ยการขายพันกว่าล้าน
เขาก็มีการเสียภาษีอะไรถูกต้องใครถูกรางวัลที่หนึ่งไปลงบันทึกประจำวัน
เนี่ยรายได้รวมเนี่ยแปดหมื่นกว่าบาท
ตกราคาเนี่ยมันแค่ประมาณแปดสิบบาท
แล้วคุณไอ้ส่วนต่างต่างของคุณมันอยู่ไหน
มีการแจ้งงบดุลหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนี่ยฮะ
จะว่ายังไงนะครับเอาลองฟังที่คุณน็อตให้สัมภาษณ์วันนี้หน่อยนะครับ
ปีหกสี่เขาขายมาหกงวดเริ่มขายตั้งแต่กันยา
งวดขายได้ แปดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งตีสมมุติว่าใบละ แปดสิบ ก็พันกว่าใบ
มันเป็นไปไม่ได้ครับ แล้วเขายื่นงดติดลบสิบห้าล้านเงี้ย
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับก็เลยสงสัยว่าเขาส่งภาษีครบหรือเปล่า
เจตนาหลบเลี่ยงหรือเปล่าซึ่งมีโทษจำคุกนะฮะถ้าเจตนาหลบเลี่ยงครับ
ก็เราก็คงดำเนินการทั้งหมดทุกคดีครับเพราะว่าเรื่องนี้มันส่งผลต่อภาพลักษณ์
วงการลอตเตอรี่ออนไลน์โดยตรงซึ่งเป็นสมาคมที่ผมดูแลอยู่
แล้วก็เป็นธุรกิจที่ผมทำอยู่เราก็คงต้องจัดการนะฮะ
นี่ไงประเด็นสำคัญคือมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของลอตเตอรี่ออนไลน์
หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์เขาจะดำเนินการต่อนะ
เขาจะไม่ปิดเขาจะไม่เลิกแต่จะไม่ทำละ
คอนเทนต์แบบถูกทิพย์สลากทิพย์อะไรพวกนี้
ค่ะก็ไม่ควรทำตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ
ใช่นี่ฮะเอ้ากรณีของพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มนะครับ
หลังจากออกมาแถลงพร้อมกับพี่นวัดยอมรับว่าไม่ได้ถูกจริง
เมื่อวานนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ วันนี้โพสต์ล่าสุด นี่กินได้แล้วค่ะ
พิซซ่าใช่ไหมค่ะพิซซ่าหนึ่งชิ้นบอกเป็นมือแรกที่กินข้าวลงแล้วครับ
ไม่ได้ให้เหตุผลนะว่าทำไมถึงกินข้าวลงแล้ว อาจจะ หายเครียด บ้างหรือยังไง
ออกมาพูดความจริงทั้งหมดมันก็สบายใจขึ้น
แต่ทีนี้ต้องรอฟังทางเจ้าของร้านเพชรแล้ว